ส่วนการแข่งขันฟุตซอลไทยลีกก็มันไม่แพ้กันเมื่อวานนี้นะครับ
ออกนำก่อนนะครับถึง สอง ประตูต่อศูนย์นะครับจากณัฐวุฒิหมัดจลานาทีที่ สิบ สองและ กฤษดาวงแก้ว นาที ที่ ยี่สิบแปด นะครับ ให้ ไปสุภวุฒิวางไว้คืนมาให้กฤษดา ยิงจังหวะนี้
ไปจังหวะนี้เนี่ยเอาคืนใส่สิทธิชัยประสงค์สินเป็นจังหวะต่อเนื่องเลยนะครับ
มีปัญหากันอยู่ในสนามแล้วเนี่ยครับอยู่แฟนบอลเข้ามาทำร้ายจิรวัตรสอนวิเชียนนะครับ
จากจังหวะนี้ตัดสินให้จิรวัตรนั้นโดนใบแดงไล่ออกจากสนามไป
กลับมาเล่นกันต่อนะครับเอกสิทธิ์แก้วคงเมืองตีไข่แตกให้กับเจ้าถิ่นนาทีที่ สามสิบสาม ในจังหวะที่บลูเวฟนั้นเหลือเพียงแค่ สาม คนนะครับ
ก่อนที่บลูเวฟจะหนีไปเป็น สามต่อ หนึ่ง จากจุดโทษจุดที่ สอง ของสุพุทธเถื่อนกลางนาทีที่ สามสิบ
แม้ว่าสิทธิชัยชมบ้านแพ้วจะมายิงจุดโทษจุดที่สองคืนนาทีที่สามสิบเจ็ดไล่มาเป็นสองต่อสามแต่ไม่ทันนะครับ
สมุทรสาครแพ้นัดแรกของฤดูกาลหลังจากที่ สาม นัดแรกชนะรวดครับ
ขณะที่นายอนุสรพิมพ์งาประธานคณะกรรมการพิจารณามารยาทวินัยและข้อประท้วงบอกว่า
เขานั้นอยู่ในสนามและเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดจากนี้นะครับจะส่งหนังสือเตือนสมุทรสาครก่อน
เพราะถือเป็นความผิดครั้งแรกขณะที่ประธานสโมสรสมุทรสาครนั้นจะเข้มงวดกับระบบในการรักษาความปลอดภัยและเตรียมจัดการกับแฟนบอลที่ลงไปก่อเหตุด้วยนะครับ